เกิดอุบัติเหตุรถชนกันแล้วคราวนี้ตำรวจหรือแม้กระทั่งเราเองเนี่ย
ต้องเอารถไปจอดไว้ที่ ที่เก็บรถของกลางของสอนอไหม
ใช่ค่ะ ที่เราเห็นเขาจะจอดกันเยอะเยอะเยอะ
บางคนสละแหน่ผักบุ้งขึ้นกันแล้วอะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือรถของเขาที่เคยอยู่อ้าว
ทำไมเบิร์ตพูดแบบนั้น สองปีที่แล้วรถของเขาเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็เอาไปเก็บที่สอนอดอนเมือง แต่ปรากฏว่าเขาก็ทำคดีอะไรกันเสร็จแล้วล่ะ
แต่ว่ายังไม่มีตังค์ซ่อมก็ไม่ได้ไปเอา วันดีคืนร้าย มีคนมาเอารถของเขาไปจาก
ดูใช่ไหมคะ แล้ว เห็นภาพนี้เหรอ อื ม ใช่ ครับ ใช่ฮะ ใคร ก็ไม่รู้
มากันแบบมีแบบแผนมาก ใช่ครับ โอ้โหแล้วอยู่ตรงสอนอ
ห่างไปสักประมาณร้อยเมตรได้มั้งค่ะมีรถสไลด์
มีคนมาทำเหมือนกับว่าโอ้โหมาเอาเป็นกิจจากลักษณะนี้หายไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของรถคืออิทธิพลยุภาพินอายุสี่สิบพี่เขาเป็นรายเดอร์นะ
เป็นเจ้าของรถและเป็นผู้เสีย หายด้วย สอง ร้อยเมตร
ปีที่แล้วรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็แม่นะฮะ
เรื่องทางคดีจบเรียบร้อยแล้วแต่ที่ไม่เอารถกลับบ้านนะ
เพราะว่าก็ยังไม่มีตังค์ที่จะเอาไปซ่อมด้วย
คือตำรวจก็ส่งหนังสือมาบอกให้มาเอารถไปสองครั้งแล้วล่ะ
พี่ รถพี่โดนยกไปแล้วนะไปถามตำรวจปรีไปเลย
คราวนี้รี่ไปเลยไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าเปล่าไม่ได้สั่งยก
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแบบที่ผมเห็นนะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะครับคนร้ายเนี่ยฮะ
เอารถสไลด์มายกไปอย่างดีเลยแล้วเอาไปไหนนะครับ
เอาไปไหนเดี๋ยวจะบอกแต่เอาไปทำอะไรจะบอกก่อน
ถูกชำแหละเรียบร้อยครับขายอะไรครับ

ตำรวจชี้แจงกรณีที่รถของผู้เสียหายหายไปจากพื้นที่ของสนดอนเมืองครับ
บอกว่าไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจ
แล้วเนื่องจากคดีมันจบแล้วไง
แล้วก็ส่งหนังสือไปให้มาเอาไปแล้ว
แต่ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็ไม่ได้ทิ้ง

แกะรอยเพราะว่าคนร้ายทำกันเป็นขบวนการครับ

เนี่ยเอารถสไลด์มายกไปไปไหน
สิ้นสุดอยู่ที่อู่แถวรามอินทานู่นไปโผล่ที่นู่น
แม่สืบสวนจนทราบว่ามีผู้ร่วมขบวนการตั้งแต่สองคนขึ้นไป
อยู่ในขั้นตอนขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
ฝ่ายสืบสวนเองก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานนะครับ
ผู้ที่มีพฤติกรรมรับซื้อซากรถตลอดจนผู้ร่วมขบวนการที่เหลือนะครับ
ติดต่อตอนนี้ก็ให้ความคืบหน้ากับผู้เสียหายอยู่โดยตลอดครับ ค่ะ
คืออย่างนี้ก็ถ้าตำรวจบอกว่าทำเป็นขบวนการ
ก็แสดงว่าเป้าหมายของคนร้ายที่ลากรถออกไปแบบนี้เนี่ย
ก็คือซากรถที่เกิดอุบัติเหตุที่เก็บไว้ในที่เก็บของกลาง

ใช่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องจับตาดูเหมือนกันนะคะ